ประเด็นแรกวันนี้มาตามเรื่องนี้กันก่อนนะคะสำหรับเคนภูมิค่ะ
ยังไม่จบไม่สิ้น นั่นน่ะสิอะฟังเคนพูดหน่อยดีกว่า
คือก่อนหน้านี้มันมีประเด็นหลายคนทราบกันอยู่แล้วนะคะ
ว่าตกลงเนี่ยเคนรู้สึกยังไงกันแน่กับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วเคนเนี่ยจะกล้าปริปากพูดอะไรบ้างหรือเปล่า
ซึ่งเคนเองบอกว่าทั้งสองฝ่ายทั้งชอนทั้งเอสเธอร์ต่างก็มาอธิบาย
ชี้แจงในเรื่องของแต่ละคนกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
หากมีข้อสงสัยอะไรในข่าวที่ออกมา
ให้ไปถามจากสองฝั่งเอง เออพร้อมกับยืนยันด้วย ค่ะคุณ
ว่าตัวเขาสามารถร่วมงานกับหนุ่มช้อนได้ตามปกติ
ส่วนกระแสโจมตีเรื่องภาพที่เคนกับแม่ของสาวเอสเธอร์
มันดูสนิทสนมกันเกินไปหรือเปล่านะคะ
เกินคำว่าแม่ของแฟนไปหรือเปล่า
หนุ่มเคนย้ำค่ะว่านับถือคุณแม่ของเอสเตอร์นะคะ

แล้วก็มองว่าคนที่จับมาโยงเป็นประเด็นเนี่ยคิดมากเกินไปค่ะ
ผมว่าทางรายละเอียดเนี่ยก็อาจจะได้
มีแต่ละคนออกมาชี้แจงเหตุผลของของตัวเองไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ

ผมว่ามันก็ต้องมีเหตุผลของ ของแต่ละคนเอง

ไม่ต้องมีพวกหรอกมีเพื่อนดีกว่า
จริงผมก็ผมก็รักรักแม่น้องก็เหมือนแม่แหละ
ก็เป็นแม่แล้วก็มาอยู่ที่จิตใจมากกว่า
คนที่มองแบบนั้นผมว่าจิตใจไม่ค่อยดีนะครับ

แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่ารักอะแม่
ลูกนั่งตักแม่มันก็ ธรรมดาครับ
ผมว่าให้ไปคิดใหม่คิดใหม่
พูดนิ่มแต่ฟังดีก็แรงเหมือนกันนะ
ใครที่คิดแบบนั้นมันอยู่ที่จิตใจ

บอกคุณแม่กับคุณเคนเนี่ยนะเป็นมาตั้งนานแล้ว